คุณผู้ชมครับมาดูประเด็นใหญ่ที่เกิดขึ้น
แล้วก็อยู่ในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะฮะ
เป็นข่าวเศร้าสลดต่อวงการกรีธา
เพราะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ
เช้านี้พาดหัวในไทยรัฐนะครับ
บัสชนท้ายพ่วงนะครับ
พันเอกโค้ชทีมกรีธาดับ
นั่นก็คืออดีตลมกรดหญิงทีมชาติไทย สาม เหรียญทองซีเกมครั้งที่ สิบสาม
โค้ชอุ้ย หลังจากที่พาคณะนักกรีธาของสมาคม
ขึ้นรถทัวร์แล้วก็ไปแข่งขันที่จังหวัดเชียงใหม่
ระหว่างทางรถพ่วงเบรกกระทันหัน
โชเฟอร์รถทัวร์พุ่งชนท้ายอย่างแรง
โค้ชอุ้ยนั่งเบาะข้างคนขับเสียชีวิตทันทีนะครับ
ส่วนนักกีฬาเจ็บกันระนาว
นักกีฬาที่ไม่ได้รับบาดเจ็บ
ยังคงต้องมีภารกิจในการไปแข่งขัน

ส่วนคนบาดเจ็บเข้ารับการรักษา
ส่วนผู้เสียชีวิตคือโค้ชอุ้ย
หรือว่าพันเอกหญิงสะสิทรรัตนราศีอายุ ห้าสิบสอง ปี
เป็นโค้ชนักกีฬาของสมาคมนะครับ
มีผู้บาดเจ็บสาหัสติดในรถ

อกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยอีกสิบสองคน
ทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลชัยนาธนะครับ

เจ้าหน้าที่ผู้ประสานงานสมาคมหนึ่งในผู้บาดเจ็บ
เปิดเผยว่าตัวเองนั่งแถวที่สามจากด้านหน้า
ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณขาเดินไม่ได้
ช่วงเกิดเหตุกำลังจะเดินทางไปแข่งขันกรีธาในจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งแข่งขันทั้งหมด สี่ สนามที่เชียงใหม่

จังหวะที่ชนมองเห็นท้ายรถสิบล้ออยู่หน้ารถเลย
ส่วนรถบัตรวิ่งด้วยความเร็วปกตินะ
เรื่องต้นตำรวจได้ควบคุมตัวคนขับรถพ่วง
ไปสอบสวนที่สพหางน้ำสาคร
ส่วนสาเหตุการชนยังอยู่ระหว่างการสอบสวน
เนื่องจากต้องรอให้คนขับรถบัตรสามารถให้การได้ก่อนนะครับ
จึงจะดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไปนะครับ
ก็ถือว่าเป็นการสูญเสียของอีกหนึ่งบุคคลนะครับ
ที่เคยรับใช้ชาตินะครับ
ก็เป็นนักกีฬาทีมชาติไทย
เหรียญทองอย่างที่บอกไปของสี่เกม
ครั้งที่ สิบสาม นะครับ
เป็นนักกีธาวิ่งระยะ แปดร้อย เมตร
เมตรแล้วก็สี่คูณหนึ่งร้อยเมตร
เดียวกับคุณเรวดีศรีเท้า นะครับ
แล้วก็คุณวรภาตั้งจิตนุสร
แล้วก็เป็นนักกรีธาไทยคนแรก
ได้เหรียญทองสี่เกมจากการวิ่งระยะกลาง
โอ้โหนี่คือประวัติที่สำคัญมากนะครับ
จุบันก็เป็นเจ้าหน้าที่ของสมาคมกรีธานะครับ
แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่เคยวิ่งเข้าเส้นชัยด้วยเท้าเปล่านะคุณ

แล้วก็ทำงานรับใช้วงการกรีธามาโดยตลอดนะครับ
ถือว่าเป็นความสูญเสียของวงการกีฬาไทย
ใช่แสดงความเสียใจกับครอบครัวแล้วก็ทางสมาคมกรีธาด้วยนะครับ